ซึ่งต้องบอกว่า ห้าสิบเอ็ด ปีก่อน แปด ตุลาคมเนี่ยนะคะ เป็นวันที่ โอ้โห คนไทยหลายคนคือช็อก
ตกใจมากกับข่าวที่ได้รู้ว่าคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูพระเอกตลอดการของคนไทยกันหน่อยนะคะ
สำหรับเรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เกิดข่าวช็อกคนไทย เมื่อมิตรชัยบัญชาพระเอกชื่อดัง
ประสบอุบัติเหตุตกจากเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิต
ขณะถ่ายทำฉากโขนบันไดเชือกในภาพยนตร์เรื่องอินซีทอง
บริเวณหาดดงตานพัทยาใต้จังหวัดชนบุรี
ฉากสุดท้ายของชีวิตมิตรรับบทอินซีแดง
แสดงร่วมกับเพชราชาวราชนางเอกคู่ขวัญ
ภาพยนตร์เรื่องนี้มิตรเป็นผู้กำกับการแสดงเองครั้งแรก
การถ่ายทำมาจนถึงฉากสุดท้ายที่หาดดงตาน
ในบทหลังอินสีแดงปราบผู้ร้ายได้แล้วกำลังจะหนีตำรวจ
โดยการโหนบันไดเชือกจากเฮลิคอปเตอร์
กล้องเก็บภาพฮอพาอินซีแดงบินลับหายไป
แต่เพื่อความสมจริงและด้วยความไม่พร้อมของนักแสดงแทน
มิตรจึงตกลงว่าจะแสดงฉากนี้ด้วยตัวเอง
เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงปลายปี สองพัน
เป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยในยุคภาพยนตร์ สิบหก มิลลิเมตรเฟื่องฟู
ผลงานเรื่องแรกคือชาติเสือ
จากความโดดเด่นที่เป็นพระเอกหนุ่มหล่อสมาร์ทในยุคนั้นแล้ว
เขายังเป็นพระเอกมากความสามารถเข้าถึงบทบาทการแสดง
ทั้งบทบู๊รักกุ๊กกิ๊กรักบรันทศหรือตลก
ตลอดจนชีวิตเศร้าเคล้าน้ำตาเป็นที่ประทับใจของประชาชนทั้งประเทศ
มีผลงานรวม สองร้อยหกสิบหก เรื่องจากภาพยนตร์ทั้งหมดมากกว่า สามร้อย เรื่อง
ผลงานที่ผู้ชมจดจำมากที่สุดจากบทบาทในภาพยนตร์เรื่องอินซีแดง
มนรักลูกทุ่งและอินซีทองภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย
เพื่อนักแสดงโหวตให้มิตรเป็นดามราทอง
ในฐานะเป็นนักแสดงนำชายที่ทำรายได้สูงสุดจากภาพยนตร์เรื่องเงินเงินเงิน
ในปี สองพันห้าร้อยแปด รายได้สูงกว่า สาม ล้านบาทใน หนึ่ง เดือน สูงสุดเป็นประวัติการณ์
ศพของมิตรชัยบัญชาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแคนนางเลิ้งประชาชนหลั่งไหลไปร่วมงานมหาศาล
แต่บางส่วนยังไม่เชื่อว่ามิตรเสียชีวิตแล้วทำให้ทางวัดต้องยกร่างไร้วิญญาณของเขาให้ทุกคนได้เห็นกับตา
มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พิธีพระราชทานเพลิงศพย้ายจากวัดแคนนางเลิ้งไปวัดเทพศิรินทร์หลังประชาชนร่วมงานกว่า สามแสนคน
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมทกล่าวไว้ว่าเป็นงานศพของสามัญชนที่มีผู้ไปร่วมงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์
มิตรแล่นบนแผ่นฟิล์มนาน สิบสาม ปี ก่อนจากไปด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปี
แฟนพันธ์แท้ของมิตรชัยบัญชาในหลายจังหวัดได้รวบรวมผลงานของเขาเอาไว้มากมาย
โปสเตอร์หนังนับพันชิ้นล้วนยังอยู่ในความทรงจำรวมไปถึงการสร้างหุ่นขี้พึ่งเอาไว้ที่วัดท่ากระเทียมจังหวัดเพชรชบุรี
บ้านเกิดของมิตรเป็นการรำลึกถึงพระเอกที่อยู่ในใจของคนไทยตลอดกาล